เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติด
ลูกชายลูกชายเมายาฮะคลั่งอารวาสถึงขั้น
จะข่มขืนคุณแม่ตัวเองอะ อืม ให้ตังไปแล้วยังว่าไหนว่าจะอันนี้ละไก่เอ่ย วันนั้นให้ตังเสียค่าปรับไปแล้วไหนว่ากลับมาจะไม่มีเรื่องอีกแล้วล่ะ
ก่อน ไม่ครับเขาเข้ามาตีผมเมื่อคืน แม่มาตีก่อน ไม่ใช่ เอ้า ผู้ชายครับ เหรอไม่ใช่แม่เหรอ ไม่ใช่ครับ แล้วเราตีแม่

เป็นภารกิจของตำรวจภูทรเมืองนครนายก
อายุสี่สิบสี่ปีฮะตำรวจเนี่ยบอกสามวันก่อนเพิ่งจับไก่ได้
จับไอ้เจ้าไก่เพราะว่าไก่ติดสารระเหยไก่ดมกาว
ไก่ดมกาวมาตำรวจตอนนู้นเนี่ยจับได้ก็สงสารแม่
จากนั้นมาก็เลยมีการยอมจ่ายค่าปรับให้

บอกให้ไก่รับปากว่าอย่ามาทำแบบนี้อีกฮะ
อย่ามาทำแบบนี้ก็คืออย่ามาดมกาวอย่ามาทำร้ายใครอีก
แต่คราวนี้ไม่ได้แล้วยังคงก่อเหตุอยู่
และคุณแม่เป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เอง

พฤติกรรมลูกชายมันร้ายกาดเหลือเกิน
ทำลายข้าวของทำลายข้าวของทุบโอ่ง
โอ่งบะเริ่มเลยทุบโอ่งจนแตก

และที่สำคัญแม่นี่กระเจิงเลย

ใหญ่ที่สุดแล้วในโซนนี้นะฮะ
มันทุบพังยับเยินไม่ว่าจะเป็นโอ่งเล็ก
ไม่ว่าจะเป็นโอ่งใหญ่มันอารวาสทำลายข้าวของ
แต่ที่แม่ตกใจคือบุกมา

แจ้งเจ้าหน้าที่แม่ก็คือนางฉิม

ดมกาวดมสารระเหยมาหลายปี
เคยถูกจับเข้าเข้าออกออกห้องขังเนี่ย

ได้รับการปล่อยตัวมาอีกทีหนึ่ง
พอปล่อยตัวมาก็มาอารวาส

แม่บอกว่าคราวนี้ไปแล้วอย่ารีบกลับมานะ
ไปรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วค่อยกลับมาอีกที

ยาวไปยาวไปนี่คือนครนายกครับ
กลับมาเที่ยวนี้ต้องเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะคะ ขอเถอะ